หน้าตาดีอย่างผมแบบนี้เป็นคนนิสัยดี
เพราะฉะนั้นอยากจะพาคุณผู้ชมคนดีพาเข้าวัด

ถูกต้องไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่นั่นเขาฮือฮาแล้วครับ ไปเจอกับรอยพระพุทธบาทโบราณ ยังไงคะ
เขาบอกว่าอายุเนี่ยยาวนานมากเลยนะ

สุพรรณสุพรรณ ไปเจอกับภาพของรอยพระพุทธบาทนะครับที่ประดิษฐานอยู่ในศาลาทรงธรรม ไปสุพรรณจ้า
วัดเทพคีรีวงศารามตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ไปดูรอยพระพุทธบาทที่นี่ลักษณะเป็นแบบว่าเนื้อหินแกะสลัก
ที่มีขนาดความกว้างเนี่ยประมาณเจ็ดสิบหกเซนติเมตรยาวประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ใหญ่มากอะคุณ สมบูรณ์มากเลยค่ะดูจากภาพแล้ว สภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ
ไปถามเจ้าอาวาสดีกว่าท่านก็เล่าว่ามีชาวบ้านเนี่ยนะฮะไปเจอกับรอยพระพุทธบาทนี้
อยู่บน สรรเขาด้านหลังของวัดจากนั้นก็ขุดสิครับขุดรอบๆขุดรอบ
เพื่อนำขึ้นมาประดิษฐานไว้ในสาราทรงธรรมแห่งนี้ก็คาดว่ารอยพระพุทธบาทนี้นะ
จะมีอายุกว่าหลายร้อยปี อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคุณทั้งสองคน
เพราะว่ามีสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็รอยพระพุทธบาทนี้
เขาบอกว่ามีร่องรอยการแกะสลักที่เป็นพระพุทธรูปบ้าง
เป็นรูปวัดแล้วก็มีรูปหน้าคนอีกด้วยคือมันมีรายละเอียดเยอะ
เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยเตรียมที่จะนำมาให้กับญาติโยม
มาสักการะบูชากันด้วยนะครับแล้วเชื่อว่ารอยพระพุทธบาทนี้
บ่งบอกถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทยได้อีกด้วย
แล้วก็ล่าสุดนะครับทางเจ้าหน้าที่ของกรมศิลป์แล้วนะครับ
ก็ได้เข้ามาตรวจสอบเบื้องต้นก็ประเมินว่าน่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทในสมัยอายุทยา
แต่หลังจากนี้จะทำการตรวจสอบอีกครั้งเพื่อยืนยันให้ชัดเลยว่าเป็นรอยพระพุทธบาทในสมัยใด
พอบอกว่าสมัยไหนได้ก็จะสามารถบ่งบอกได้ว่าร่องรอยต่างเนี่ยมันสื่อถึงความหมายอะไรได้บ้างนะครับ
สร้างความฮือฮาแล้วฮะใครที่อยากจะไปกราบไหว้บูชาเข้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคล

ที่เป็นแบบเก่าแก่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
ใช่เราได้เรียนประวัติศาสตร์นะที่อูทองเนี่ยก็จะถูกพูดถึงอยู่บ่อย
เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะ
ก็ถือว่าถ้าได้ไปเที่ยวก็ได้ไปสักการะสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราเคารพบูชาด้วย
แล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวไปหาอะไรกินไปหาที่ท่องเที่ยวกันด้วยนะจ๊ะ